กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตเทปพิเศษอัปเดตชีวิตใหม่ในช่วงสุดท้ายกันครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องราวของป้าเพชรหญิงสู้ชีวิตที่ต้องทำงานก่อสร้าง
ที่ต้องรับภาระเลี้ยงดูครอบครัวถึงห้าชีวิตด้วยกัน
ที่มีทั้งคนป่วยและเด็กน้อย
ด้วยสภาพร่างกายที่โรยราอ่อนแรงทำให้ป้าเพชรเริ่มทำงานหนักไม่ไหว
ป้าเพชรจึงมีความฝันที่อยากจะนำเงินนี้ไปลงทุนร้านก๋วยเตี๋ยว
เพราะถ้าฉันไม่ทำที่บ้านก็ไม่มีอะไรกิน
ให้หนักแค่ไหนเจ็บแค่ไหนฉันก็ต้องทำ
ฉันก็เลยตั้งคติไว้ว่าตายไม่ได้เจ็บไม่ได้แล้วก็หยุดไม่ได้
เพราะจะต้องเลี้ยงดูครอบครัว ชีวิตทำไมมันลันทดแบบนี้ไม่รู้
เกิดมาทั้งชีวิตเพิ่งเจอลำบากคราวนี้ลำบากมากที่สุดเลย
ทุกวันนี้ฉันมีความฝันจ้ะ อยากจะมีตังค์สักก้อนหนึ่ง
จะได้ขายของซื้อรถ ซาเล้งมาขี่ขายก๋วยเตี๋ยวมั่งขายก๋วยจั๊บมั่ง
ฉันจะได้ออกขายได้สองคน หลานก็จะได้เรียนหนังสือ
ไอ้คนเล็กก็จะได้มีนมกินมีแพมเพิร์สใช้
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ครอบครัวของป้าเพชรได้
มาขอโอกาสเพื่อแก้วิกฤตที่ต้องเผชิญในรายการเกมต่อชีวิตของเรานะฮะ
ตอนนี้ครอบครัวป้าเพชรก็ได้มีร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างที่ฝันและก็ตั้งใจแล้วครับ
นี่เลยฮะร้านก๋วยเตี๋ยวของป้าเพชร ขายทั้งเย็นตะโฟแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะฮะ
หอมมาถึงสตูเลยอะป้าจ๋า น้ำลายไหลกันหมดแล้วเนี่ย
ชมภาพพร้อมกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเพชรนะคะ

ตั้งแต่มีรถก๋วยเตี๋ยวมีร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ชีวิตก็ดีขึ้นมากเลยค่ะ
มีทุนให้ลูกให้หลานเรียนจ้ะลุงก็ช่วยจัดร้านตอนเช้าอะป้าก็ไปซื้อของ
น้องแหม่มเขาก็ล้างถ้วยล้างชามล้างถาด
ตอนนี้บาสไปทำงานค่ะ วันหยุดบาสก็จะมาช่วยขายก๋วยเตี๋ยว ขายน้ำ แล้วก็เสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวตามโต๊ะนะคะ
ทุกอย่างในบ้านช่วยกันทำนะคะ
นอกจากขายที่บ้านแล้วก็จะมีงานตามวัดนะจ๊ะ
ป้าก็ไปขายตามงานมันก็ขายดีเพราะตามงานคนมันจะเยอะมาก
ไปขายที่วัดนี่ก็ไปทั้งครอบครัวจ้ะคือไม่ต้องไปจ้างเขา
ของในร้านทั้งหมดนะคะ คุณยายแกมาจากชลบุรีชื่อคุณยายเหล็กค่ะ
คุณยายแกมาซื้อรถก๋วยเตี๋ยวให้ป้าซื้อตู้เก้าอี้ ซื้อกระติกน้ำให้
ป้าไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้อีกเลย
จากที่ได้ความช่วยเหลือมาป้าก็เลยไปใช้หนี้ใช้สิน
ใช้ค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านหมดแล้ว
แล้วตอนนี้ป้าก็เลยมาซื้อบ้านซื้อห้องแถวสักห้องนึง
พออยู่กันครอบครัว ห้องมันไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็พออยู่ได้
เพราะมันภูมิใจในความภูมิใจที่ป้าได้มีบ้านหลังแรกในชีวิต
ที่ป้าตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ ก็เพื่อจะให้ลูกหลานอยู่
ได้ไม่ต้องไปเช่าเขาลดค่าใช้จ่ายไปเยอะเลย
ตอนนี้ป้าไม่มีหนี้ไม่มีสินแล้วจ้าป้าหมดหนี้แล้วจ้า

ขอเชิญคุณเอแล้วก็ผู้ชมที่ผ่านมาทางวัดบ้านใหม่
เชิญแวะมาชิมก๋วยเตี๋ยวป้าเพชรนะคะ อร่อยอร่อย เชิญนะคะ
ขอบคุณรายการเกมต่อชีวิตค่ะขอบคุณผู้ชม ที่ให้ความเมตตา
ถ้าคุณผู้ชมไม่ให้ความเมตตาก็คงจะไม่มีวันนี้
วันนี้ป้าเพชรมีความสุขมากค่ะ
และตอนนี้นะครับป้าเพชรก็ไม่ต้องเช่าบ้านอยู่อีกต่อไป
เพราะทานน้ำใจของคุณผู้ชมที่หลั่งไหลเข้ามา
ทำให้ป้าเพชรและครอบครัวนะครับมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วครับ
ดีใจด้วยนะครับกับกิจการใหม่ของป้าเพชรนะฮะ
ถ้าผมมีโอกาสได้ผ่านไปแถวนั้นนะฮะก็จะแวะเวียนไปนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวของป้าเพชรขอให้ร่ำรวยนะครับและสุขภาพแข็งแรงนะครับ
เรายังมีอีกหนึ่งครอบครัวนะครับที่ผมอยากให้คุณผู้ชมนั้นดูไปแล้วก็ยิ้มไปพร้อมกันนะฮะ
นั่นก็คือครอบครัวของพี่หน่องจากจังหวัดตรัง
หน่องนี้ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเช่นเดียวกับน้องน้ำขิงลูกสาวคนเดียวของบ้าน
พ่อผู้เป็นเสาหลักของบ้านจึงต้องทำงานหนักเพื่อหารายได้จุนเจือครอบครัว
และได้กลับบ้านเพียงเดือนละสองครั้งเท่านั้น
แต่ไม่ว่าจะอยู่ห่างกันแค่ไหนก็ตามพ่อก็คือฮีโร่ของลูกสาวคนนี้เสมอ
นะค่ะ
ก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเพื่อนเล่น เป็นคนพาไปเที่ยว คือคนที่ให้เขาได้ทุกอย่าง
น้ำขิงนี่เปรียบเป็นดวงใจของผม เพราะผมรักเขามาก
น้ำขิงพ่อไปทำงานนะนะ

ความฝันของแม่ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่ง
แม่อยากให้พ่อเขาได้กลับมาใช้ชีวิตกับลูกกับครอบครัว
มาเปิดร้านเล็กขายของอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง
คืออย่างน้อยลูกก็ได้ไปโรงเรียนทุกวัน
ทำให้น้องมีอนาคตที่ดีได้
นี่แหละครับเรื่องราวชีวิตของครอบครัวพี่หน่องจากจังหวัดตรังนะครับแล้วผมเชื่อเลยนะครับว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่ในตอนนี้น้ำตาคงรื้นไปตามตามกันเลย
แต่หลังจากมาออกรายการของเราแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชม เขาได้รับโอกาสดีจากคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
เปลี่ยนชีวิตครับชีวิตเขาดีขึ้นจริงจากหน้ามือเป็นหลังมือจากพี่คิดเนี่ยต้องไปเดินทางไปทำงานไกลเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วน้องน้ำขิงก็ไม่ต้องหวาดระแวงแล้วว่าพ่อจะทิ้งไปแล้วไม่กลับมาบ้านเลย
จากครอบครัวจะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันพ่อแม่ลูกแล้วเนี่ยนะครับคุณภาพจิตใจก็ดีขึ้นเพราะอานิสงส์ผลบุญที่คุณผู้ชมนี่แหละครับช่วยกันต่อยอดได้รับทุนก้อนหนึ่งครับก็เลยพี่หน่องเองนะฮะได้ขายอาหารทะเลตากแห้งในตอนนี้สั่งออเดอร์ส่งเป็นพัสดุไปรษณีย์ตามทุกจังหวัดเลยนะฮะ
เหนือใต้อีสานออกตกตอนนี้รับหมดเลยแล้วก็ขายดีด้วยนะครับถ้าเผื่อว่าใครที่สนใจนะฮะสั่งได้นะครับสามารถเข้าไปดูเบอร์โทรได้ที่ Facebook เกมต่อชีวิตนะครับ
แม่สวยแท้ งามแท้ พี่ยืนแลงตาลาย
คุณผู้ชมจำแม่ขวัญได้ใช่ไหมคะแม่ขวัญที่อยู่จังหวัดพิศนุโลกที่อยู่ในแพร่แล้วก็มีอาชีพเป็นลิเก คืออย่างนี้เขา
เขาก็ไม่มาหาเลยก็เลยสัญญากับแม่ไว้ว่าแม่แม่อยากได้ชุดลิเกใหม่ผมตามที่สัญญาเอาไว้นะฮะกับแม่ขวัญว่าจะตัดชุดลิเกให้แม่ได้ใส่แสดงนะครับผมก็เลยตัดมาให้แม่เรียบร้อยแล้วครับ
นี่คือเครื่องไม้เครื่องมือในการทำมาหากิน
และอีกส่วนนึงเนี่ยนะครับลิเก
ก็สร้างความสุขให้กับคนแล้วก็เป็น
วัฒนธรรมไทยอีกแขนงหนึ่งนะครับ
เราช่วยกันรักษาไว้นะจ๊ะแม่จ๋า
แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานเนี่ย

เพราะว่าเห็นบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้างานด้วย

แม่จะได้ใส่ชุดใหม่เนี่ยขึ้นเวทีสวยเลยนะจ๊ะแม่
แม่ได้ชุดสวยแล้วถ่ายรูปกลับมาให้เราดูด้วยนะครับ
จากครอบครัวที่ผมได้นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันไปแล้วเนี่ยนะครับ
ยังมีหลายครอบครัวเลยครับที่มีชีวิตใหม่
หลังจากที่มาร่วมรายการเกมต่อชีวิตของเรา
ผมเลยประมวลภาพความสุขบางส่วนของครอบครัวที่เคยมาร่วมรายการ
เพื่อเป็นของขวัญวันปีใหม่ไทยให้กับคุณผู้ชมครับ
ผมพิการเดินไม่ได้มาเกือบยี่สิบปีครับ
ผมทำให้พ่อแม่ที่แก่แล้วต้องลำบากพี่น้องก็พลอยลำบากด้วยครับ
ทำให้พ่อแม่ต้องขายบ้านเป็นหนี้เป็นสินครับ
พ่อผมใช้ชีวิตแบบประมาทครับ มันคิดได้มันก็สายแล้วครับ หลายครั้งที่ชีวิต

จากไป ฉันรู้มันยากนักที่รักฉันนั้นขอบใจ เธอเหลือเกิน เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝันนั้นมันไม่ง่ายเลย
และวันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้
ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน
คุณเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน
ที่จะเดินไปให้ถึงปลายทาง
ตอนนี้ผมก็ทำลงจิ้งหรีดเสร็จแล้วครับ
แล้วผมก็ทำโป้จิ้งหรีดลงมาในโรงจิ้งหรีดนี่ประมาณสิบห้าลังครับสิบห้าโป้ครับ
ตอนนี้ผมเอาพันธุ์หัวฉีดลงนะครับ

ผมได้เก็บในรอบแรกครับ ตั้งแต่รอบผมอาจจะมีรายได้ประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ครับ
เดือนหนึ่งผมเก็บประมาณ สองถึงสาม รอบครับ มีรายได้ต่อเดือนประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ
ทำให้ผมมีรายได้เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อแม่ และได้กลับมาเป็นเสาหลักของครอบครัวอีกครั้งครับ
ผมก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ให้ความช่วยเหลือผมและ ทีมงานและรายการเกมต่อชีวิตครับที่ผมที่ทำผมได้กลับมาเป็นเสาหลักของครอบครัวอีกครั้งครับ
หลังจากออกรายการมา ก็ชีวิตก็ดี ดีขึ้นเยอะ ก็ดีใจขึ้นมาเยอะ
ก็ลูกเมียก็เขาก็ได้ยิ้มขึ้นมา ก็ทุกคนก็ได้สบายใจ

ขอบคุณกำลังใจที่พี่น้องได้ช่วยเหลือครอบครัวผม ลูกผมก็ไม่ต้องลำบาก
นี่ผมก็จะได้มีบ้านอยู่แล้ว ขอบคุณรายการเกมต่อชีวิต
ทุกๆคนที่ช่วยครอบครัวผมให้ให้มีวันนี้ ผมไม่มีอะไรให้ก็ดูอาจากอัลเลาะห์ให้
ให้อัลเลาะห์คุ้มครอง ทุกคน สุขภาพ แข็งแรงให้ เขาทำงาน ที่จะเดินไปให้ถึงปลายทา ง

เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน
เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย
และวันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคย
แต่เธอ ก็ยังยิ้มได้
ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้
แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน
คุณเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน
ที่จะเดินไปให้ถึงปลายทาง
เรียกได้ว่าเป็นชีวิตใหม่จริงเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมรู้สึกว่าดีใจและตื่นเต้นและประทับใจกับทุกภาพทุกเรื่องราวของทุกครอบครัว
ที่เรานำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ
จริงแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายครอบครัวนะครับที่ได้เริ่มชีวิตใหม่
หลังจากที่มาในรายการเกมต่อชีวิตของเรา
และผมก็จะนำเรื่องราวของแต่ละครอบครัวมาเล่าสู่กันฟังเรื่อย
ให้หัวใจของผมและก็คุณผู้ชมนั้นได้พองโตไปพร้อมกันนะครับ
และวันพรุ่งนี้นะครับผมก็ยังมีอีกหลายครอบครัวนะครับที่หลังจากออกรายการเกมต่อชีวิตของเราไปแล้วเนี่ยนะครับ
อกจากจะมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นแล้ว
ครอบครัวยังมีบ้านหลังใหม่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
จะเป็นครอบครัวไหนบ้างจะเป็นใครบ้าง

ผมจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมบ้านของครอบครัวพี่เจี๊ยบที่จังหวัดอ่างทองพร้อมกันกับผมเลยนะฮะ
แม่ใช่บ้านจริงเหรอหลังนี้

มีห้องครัวนี่คือห้องน้ำนะครับแล้วก็สะดวกต่อน้องแจ็คด้วย
คือมีเกมต่อชีวิตมาเราถึงมีวันนี้ได้